ในยุคโควิดสิบเก้าลองคิดลองปรับลองเปลี่ยน

บางทีมันอาจจะเจอทางออก
อย่างร้านขายอาหารร้านนี้นะ
ฝ่าโควิดนะครับด้วยการ
ทำอาหารที่เคยทำนั่นแหละแต่ใส่ถุงแช่แข็งแบบนี้แล้วส่ง ขาย คือ อ่าคุณก็ทำกะเพราไก่ไปกับข้าวเนี่ยแล้วทำเนี่ยเนี่ยคู่กิ้งเห็นไหม อ๋อฟรีซเลย โอ้ เฮ้ยยัง ไงนะสมมุติ ผมทานข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว
แล้วใส่ถุงศูนยากาศซะแล้วฟรีส ส่งจากที่เคยต้องปิดร้านตอนนี้ แล้วส่งอย่างนี้เหรอ
ขอโทษถ้าคุณสุประโชคคุณลสลินและคุณผู้ชมอยากกิน
กรุณาสั่งล่วงหน้า สองถึงสาม วัน
ออเดอร์ล้นตอนนี้ ใช่ฮะเมนูน่ากินมาก
ร้านนี้อยู่ ในเขตเทศบาลขอไปฮะ
เทศบาลนครพิสุนุโลกร้านชื่อครัวมีดี

แกงคั่วหอยขมแกงเหลืองคั่วกลิ้ง
ผัดพริกสตอกุ้งสดน้ำพริกไตปลาคั่วกลิ้ง
และเมนูอื่นอีกกว่า ยี่สิบ เมนูทั้งหมดนี้
เพื่อคงรสชาติของอาหารไว้แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศ
นางสาวนัฐกันยืนเครือเจ้าของร้าน
เล่าบอกว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ที่สุราชนี้
สุราธานี ใช่นะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่พิศนุโลก
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดยึดอาชีพทำสวนยางพารา
แล้วก็เปิดร้านอาหารด้วยเพราะว่าครอบครัวชอบทำอาหารปากใต้
แล้วก็มีลูกค้าอุดหนุนเรื่อยมาเป็นอย่างดีเลย
กระทั่งโควิดสิบเก้ามันมาเนี่ยร้านก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ต้องปรับวิธีการขายคุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะนะฮะ
ทำเป็นแช่แข็งสำเร็จรูปเริ่มแรกทดลองส่งอาหาร
นี่เขาทำแบบนี้ ลูกค้าเดิมใช่ไหมส่งไปกินฟรีก่อน
ปรากฏว่าปลาติดเหยื่อ ลูกค้าติดใจ จะทำ ยังไงล่ะ สั่งกันใหญ่เลย ดิฮะ
คราวนี้ก็เลยนี่เลยฮะทำแบบแช่แข็งจนทุกวันนี้นะครับ
ลูกค้าเนี่ยรอซื้อมากจริงเมนูละหกสิบเก้าบาท
ในช่วงหนึ่งเดือนที่เขาที่ผ่านมาเขาบอกว่าออเดอร์แน่นฮะ

จัดส่งโดยรถควบคุมอุณหภูมิความเย็นค่ะ
ราคาอาหารนะคะเริ่มต้นถ้าเป็นเมนูน้ำพริก

ก็จะมีตั้งแต่ หกสิบเก้า บาท เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ แปดสิบเก้า บาทค่ะ
ก็ตอนนี้ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่นสั่งครบ หนึ่งพัน บาท
ทางร้านก็จะจัดส่งให้ฟรี
ท่านใดนะครับต้องการลิ้มลองรสชาติอาหารสารพัดเมนู

สามารถสั่งล่วงหน้า สองถึงสาม วันนะย้ำเลยนะ สองถึงสาม วัน
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอ

เห็นไหม ตอนนี้ท้องทะเลาะกันใหญ่แล้วเนี่ยหิวข้าวเลยอะ
แล้วคือเรากลับมาบ้านแล้วก็มาใส่เวฟถูกไหม
ใช่หรือว่าจะวางไว้ให้มันละลายก็ได้
คุณกินประหลาดนะร้อยมันละลายเอง